คุณผู้ชมคะที่ร้อยเอ็ดค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะเขาเดินไปที่ร้านทองแล้วเขาก็เอาสร้อยทองที่เขาใส่อยู่อะ

ไปให้พนักงานที่ร้านทองดูบอกว่าเนี่ยทองจริงหรือทองปลอมดูให้หน่อย

พนักงานที่ร้านทองบอกว่าของปลอมดูก็รู้เลยมันมีร่องรอยแบบเหมือนมันลอกอะไรแบบนี้

แต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ไม่พอใจ

แล้วก็ไปคว้าไม้แล้วก็มาอลวาดอยู่หน้าร้านทองตะโกนด่าตำรวจที่อยู่ตรงร้านทองด้วยนะคะ

คุณผู้ชมลองไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ดูสิคะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านทองเสรีวัดเยาวราชที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด

ตะโกนโวยวายต่อว่าตำรวจที่อยู่ที่ร้านทองด้วยนะคะ

ในคลิปนี้บอกว่าผู้ชายคนนี้เดินเข้าร้านทองตั้งสามรอบ

แล้วถามคำถามเดิมก็คือเอาสร้อยคอที่ตัวเองใส่อยู่ให้ที่ร้านทองดู

ตกลงสร้อยจริงหรือสร้อยปลอมดูให้หน่อย
ที่ร้านเขาก็ยืนยันเหมือนเดิมทั้งสามรอบว่ามันเป็นทองปลอมมันคือทองชุบมีรอยถลอกชัดมากเลยดูแป๊บเดียวก็รู้ว่ามันเป็นของปลอม

แล้วก็ก่อเหตุอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ คนที่เห็นคลิปนี้ก็เกิดคำถามในใจเยอะนะคะว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรทำไมต้องโกรธโวยวายขนาดนั้น
พนักงานร้านทองเขาก็พูดไปตามข้อเท็จจริงว่าทองปลอมมันก็คือทองปลอม

นั่นน่ะสิหรือว่าเขาป่วยเป็นอะไรหรือเปล่า

ที่เห็นคลิปนี้ก็แอบเป็นห่วงว่าแบบนี้ญาติพี่น้องต้องพาไปรักษานะจะปล่อยมาแบบนี้ไม่ได้นะทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องให้นะคะ ไปคุยกับเจ้าของร้านทองค่ะครับ
อัธภูมิตะกรุดเพ็งเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้า ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในร้านยื่นสร้อยทองให้
บอกว่าดูให้หน่อยว่าจริงหรือปลอมถ้าทองจริงเดี๋ยวจะขาย
ทางร้านบอกปลอม ของปลอมมันมีรอยถลอกนี่นะคะ
ตำรวจที่ดูแลความปลอดภัยที่ร้านทองก็ออกไปเตือนเขาเหมือนกัน
อย่าทำแบบนี้ออกไปเตือนผู้ชายคนนี้แต่ผู้ชายคนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้วกลับมาอีกถือถุงอะไรบางอย่าง
แล้วก็ถือท่อนไม้มาด้วยแล้วก็มายืนตะโกนด่าหน้าร้าน
อย่างที่เห็นคลิปอะค่ะแต่ทางเจ้าของร้านทองบอกว่า
พยายามจะฟังนะคะว่าสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ตะโกนด่าอยู่หน้าร้าน
เขาพูดว่าอะไร จับใจความไม่ได้พูดวกไปวนมาตะโกนวกไปวนมา
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบดูหน่อย
แต่ว่าตอนนี้ทางร้านทองเขายังไม่ได้แจ้งความนะคะยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีเลย
ก็เอาทองมาให้เช็คให้ที่ร้านเช็คให้ครั้งแรกก็ประมาณสิบโมงครับ
แล้วก็เราก็บอกว่ามันมีตำหนิมันไม่แท้ประมาณนี้ครับ
เขาก็เดินออกไปแล้วก็กลับเข้ามาอีกห่างไปประมาณสักสองสามนาที
ก็วกกลับเข้ามาอีกเหมือนเดิม ก็เลยได้บอกอีกว่ามันไม่ใช่
แต่เขาก็ยังมีความลังเลตามในคลิปครับเขาก็ยังมานั่ง
ลังเลว่ามันต้องมีบางส่วนที่มันแท้ประมาณนี้ครับ
แล้วพี่ตำรวจก็บอกว่าก็ไปได้แล้วแหละออกไปได้แล้วแหละ
ไม่ต้องมาแล้วแหละเพราะว่ามันยังไงมันก็ปลอมประมาณนี้ครับ
แกก็เตือนด้วยน้ำเสียงที่ปกติไม่ไม่ไม่ได้แบบดุด่าอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่รู้ว่าสักพักผ่านไปอีกประมาณสิบนาทีเขาก็โมโหเขาก็เดินมาจาก
สี่แยกไฟแดงตามคลิปเลยก็คือถือไม้เข้ามาแล้วก็
ตะโกนร้องลั่นอยู่ที่หน้าร้านเลยประมาณนี้ครับก็เหมือนแบบ
ไม่รู้ว่าอาจจะโมโห ที่แบบโดนเตือนแค่นี้ก็ได้
อาจจะประมาณนี้ครับแล้วก็ท้าตำรวจท้าตีท้าต่อยเลยประมาณนี้ครับ
อืมทีมข่าวของเรารู้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะว่าผู้ชายคนนี้คือใคร
ทีมข่าวของเราไปถึงบ้านเลยนะคะไปคุยกับคุณพ่อเลยค่ะ
คุณพ่อชื่อว่าพันธุ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดพ่อบอกว่า
ลูกชายพ่อที่ไปก่อเหตุตามคลิปภาพนี้น่ะเหรอป่วยทางจิตเวทค่ะ
เข้ารับการรักษาอาการป่วยทางจิตเวชบ่อยมากทุกครั้งที่ไปรักษาก็จะเข้าโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
รักษาทีก็เจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวันแบบนี้ค่ะครับ
ตอนนี้อาการดีขึ้นก็กลับมาอยู่บ้านแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือ ทำไมฮะ
กลับมาอยู่บ้านแล้วเสพยาบ้า แล้วดื่มเหล้า นั่นไง
แล้วขโมยของในบ้านเอาไปขายอืม
เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายด้วยนะคะแต่พ่อบอกพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำตัวไปรักษาให้หายเป็นปกติ

พอดีขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องอื่นมาซ้อนกันอีกอะ
เป็นเรื่องของการเมาเหล้าเมายาด้วยนะคะแล้วยาที่ไปรักษาอาการทางจิตเวท
อืมก็ไม่ค่อยจะยอมกิน นั่น

สุดท้ายก็มาก่อเหตุนี้เป็นเหตุการณ์ล่าสุด
เกี่ยวกับลูกชายที่ บ่ปกติเป็นคน จิตเวชนะครับ ครับผู้ป่วยจิตเวชพ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว บ่มีผู้ใดอยู่นำก็ดูแลเขาบ่ได้ครับ บ่สามารถสิบอกหยังเขาได้กันเขาสิเฮ็ดครับอยากให้หน่วยงานที่มี คนป่วยเนาะ
ที่มีความเกี่ยวข้องช่วยดูแลนะครับ
พอไปตรวจสอบประวัติดูกับทางโรงพักหนองพอกนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เมื่อสิบหกเมษายนปีที่แล้ว
มีคนเจ็บไปหนึ่งรายนะคะ
นี่ค่ะคือคนเจ็บนะคะที่ถูกทำร้ายร่างกาย
คือคุณพ่อเจ็ดสิบกว่าบอกพ่อกับแม่ก็แก่แล้วไม่รู้จะดูยังไงไหวเหมือนกัน

ผมว่าคุณพ่อลองพาลูกชายไปโรงพยาบาลที่เขาบำบัดรักษาด้านนี้โดยตรงอีกสักครั้งหนึ่ง

เพราะว่าก่อนที่จะออกมาเนี่ยออกมาได้หรือไม่ได้ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยยังไงคุณหมอต้องประเมินอยู่แล้ว

บอกว่าเออที่บ้านเนี่ยมีคนแก่พ่อกับแม่สองคน
ถ้ากลับมาแล้วอาการเป็นอย่างนี้พ่อกับแม่เอาไหวไหมเอาอยู่ไหม
แต่ปัญหาล่าสุดเหมือนที่คุณพ่อบอกไงคะว่ารักษามาตลอดจริง
แล้วคุณหมอประเมินแล้วจริงว่ากลับบ้านได้ไง
คุณหมอประเมินว่ากลับบ้านได้แล้วให้เอายาไปกิน
อย่างนี้เราไม่ยอมกินยาไปกินเหล้าไปเสพยา
คุณพ่อก็ต้องบอกคุณหมอเพิ่ม ว่ากลับบ้านได้เข้าใจแหละคุณหมอ
แต่กลับมาแล้วเนี่ยพ่อก็เอาไม่อยู่

ต้องให้ตำรวจมาเฝ้าเลยเพราะว่าถ้าเสพยาก็คือรวบตัวได้เลย

เมื่อกี้ในร้านทองเห็นไหมมีเด็กตัวนิดนึง
เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ